นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวภูเก็ต
ค่ะ ก็ไปเดินเขาเขาโต๊ะแซะนะคะแล้วปรากฏว่า
โอ้โหถ้าเป็นเรานะทำใจเลยไม่ได้คืนแน่
คือเจ้าจ๋อหยิบไปแล้วเนี่ยเขาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
คว้าเสร็จปุ๊บวิ่งไปเลยค่ะโอ้โหเดือดร้อนนักท่องเที่ยวมาก
นักท่องเที่ยวถูกลิงบนเขาโต๊แซะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
โทรศัพท์มือถือไปสามมกราคม
นักท่องเที่ยวก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวอะคุณ
You ช่วย I หน่อย I โดนลิงขโมยมือถือ
แล้วได้คืนไหมอะ ได้คุณ ตำรวจ ตำรวจเก่งนะ
ตำรวจท่องเที่ยวพอได้รับแจ้งปุ๊บไปเลยค่ะขึ้นเขาเลย
ติดตามยากมากนะแต่ก็ติดตามได้
แล้วก็เอามือถือมาคืนให้กับนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันค่ะ
เขาบอกเขาดีใจมากผมชอบ Thailand I like Thailand มาก
พอโพสต์เรื่องนี้ออกไปนะคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าเจ้าจ๋อไปจ่ายค่าปรับเลยนะ
อย่างนี้โดนข้อหารักทรัพย์นักท่องเที่ยว อีกคนนึงก็บอกว่า
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยครับคุณตำรวจ และอีกคนนึงก็แซวบอกว่า
ทีมข่าวเราก็ไปที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตค่ะ
ก็ไปเจอร้อยตำรวจเอกเจษฎาวิเชียนรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง

เกิดเหตุก็ต้องไปค้นหาค่ะก็ไปค้นหาบนเขาเนี่ยค่ะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงก็เจอเจ้าลิงอะ
คว้าไปแล้วคงรู้ว่ากินไม่ได้ ก็เลยวาง ทิ้งไว้ วาง ทิ้งไว้
มาใช้เป็นระบบสัญญาณเสียงนะครับคือการใช้โทรจากเครื่อง
เครื่องที่มีอยู่ไปหาเครื่องที่ศูนย์หาย
ปรากฏว่าเครื่องที่ศูนย์หายเสียงอยู่บนเนินเขานะครับ
สูงประมาณสูงชันประมาณสามสิบเมตรนะครับ
ก็ได้ประสานงาน กับทีมงานขึ้นไปค้นหา
ประมาณสามสิบนาทีก็พบครับ
เปิดเครื่องเอาไว้เปิดเครื่องเปิดเสียงโทรเข้าแล้วก็ได้ยินเสียงดัง

น้องลิงถือคว้ามือถืออยู่

ถ้าจะไปเขาโต๊แซะหรือไปสถานที่ที่ลิงมันเยอะแบบนี้
ขอความกรุณาช่วยเก็บของมีค่า

โดยเฉพาะขนมขนมอาหารอันนี้
อันตรายมากบางคนก็จะให้อาหารลิงไง

คุณผู้ชมมากันเพียบเลยอะ